ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดมีความเร็วลมถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เกาะในทะเลแคริบเบียนครับและคาดว่าจะพัดเข้าสู่ชายฝั่งทางตอนใต้ของจาเมกา
และคาดว่าจะเข้าไปถึงในวันจันทร์ครับทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก
เนื่องจากว่าทางด้านของพายุลูกนี้กำลังแรงสูงเพียงพอจะพัดถล่มบ้านได้ทั้งหลัง
ล่าสุดพายุฮอริเคนระดับ ห้า ลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ห่างจากชายฝั่งกรุงคิงสตันนะครับ
ทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณเจ็ดร้อยสิบกิโลเมตร
ด้านนายกรัฐมนตรีแอนดริวโฮเนสของจาเมกาก็มีการเรียกประชุมสภาฉุกเฉิน
เพื่อหาทางเตรียมพร้อมรับมือกับพายุฮอริเคนลูกนี้
ที่คาดว่าจะเป็นพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรแอตแลนติกที่มีความแรงที่สุดในรอบ เก้า ปี
นับตั้งแต่พายุเฟรกขอไปครับนับตั้งแต่พายุลูกที่ผ่านมานะครับที่พัดถล่มหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เช่นเดียวกันกับคิวบาร์รัฐบาลได้มีการประกาศเตือนทางโทรทัศน์ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกของคิวบา
พร้อมรับมือกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุฮอริเคนลูกนี้ครับ
ก่อนหน้านี้เฮอริเคนแมททิวเองก็พัดผ่านโคลอมเบียนะครับทำให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงแล้วก็มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่
ล่าสุดก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคน และคาดว่าพายุจะพัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของเฮติในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ